ล้วงความลับลูกทุ่งดังต้องบอก
ศิลปินลูกทุ่งเนี่ยหูฮอตมากจริง

ฉันอยากเป็นธัญญาอาสยาม
ฉันอยากเป็นลูกสาวพญานาค นี่

แต่ทุกคนฮอตจริงนะคะงานทั้งไทยและเทศเยอะมากนะคะ
วันนี้เลยพาคุณผู้ชมไปล้วงความลับค่ะว่า
ศิลปินลูกทุ่งเนี่ยเวลาต้องไปต่างประเทศห่างบ้านห่างเมืองเนี่ย

เริ่มกันที่ลูกทุ่งสาวลำไยหายทองคำ
เจอคำถามนี้เข้าไปเจ้าตัวตอบแบบไม่คิดเลยค่ะ
สิ่งที่หนูต้องพกติดโตตลอดเลย
ว่าวไปแล้วน้ำลายสี่หก
ปลาร้าจ้ะปลาร้า
ไม่ต้องเอาของมงคลพระเพอะไม่ต้องออกไป
ชีวิตนี้ขาดบ่ได้ค่ะ เคยไปเมืองนอกเด้อค่ะ
บ่ได้กินปลาร้าโอ้ยสีซักกระเดวกระเดว
มันไม่มีแรงจริงๆคุณผู้ชมมันไม่มีแรงขึ้นโชว์โอ้ยมันคักอีหลี

ค่ะ ปลาร้าค่ะปลาร้าเราต้องเป็นปลาร้าสับที่แม่ทำ
ต้องเป็นปลาร้าสับที่แม่ทำ

คือจริงก็ไม่ได้สังเกตตัวเองว่าเรากินปลาร้าทุกวันหรือเปล่า
แต่พอไปต่างประเทศเนี่ยรู้เลยว่าชีวิตเราขาดปลาร้าไม่ได้

ต้องให้แม่แพ็คให้เลยค่ะใส่กระเป๋าไปเลย

เว้าไปก็แบบน้ำลายเฮีย น้ำลาย
ถัดมาที่นักร้องนักแสดงหนุ่มที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดี

ตอนนี้ก็ได้มารวมเล่นซีรีส์ซีรานีที่รักนะฮะ
ตอนคนไร้ค่ากับทางไทยรัฐทีวีของเรา
ถามถึงของติดตัวหน่อยไปทัวร์ต่างประเทศ

เต๋าบอกขาดบ่ได้เลยพี่ห้ามลืมเด็ดขาด
น้ำปลาร้าจ้า ว้า
อาหารที่ไหนก็บอกถูกปากเท่าอาหารไทยนะคะ

พกติดตัวเอาไว้อุ่นใจจ้า
มีปลาร้าไงครับภูสินน้ำปลาร้า

แล้วก็ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ของเราก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ

ปลาร้าอันดับหนึ่งเลย

เปลี่ยนแนวคนอื่นเขาเป็นพกของกินใช่ไหม
คนนี้ไม่ได้พกเมนูโปรดต่างไปต่างแดนนะจ๊ะ
แต่ว่าพกเครื่องลางของขลัง
เออมันต้องอย่างนี้คอนเซ็ปต์สายมูเธอแข็งแกร่งจริงค่ะ
ไปต่างบ้านต่างเมืองมันต้องมีสิ่งนี้
ก็เลยขอพกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้อุ่นใจไว้ก่อน

เป็นตะกรุดที่แบบกันภัย

หนูก็จะเป็นสายมูเนอะความเชื่อ
ก็จะเป็นในเรื่องของเสน่ห์เมตตาด้วย
แล้วก็เรื่องของกันคุณสัยกันอะไรใดต่างของไม่ดีด้วย
รู้สึกว่าเราอุ่นใจไว้ดีกว่าอย่างนี้
ค่ะเพราะเราเป็นคนกลัวผีด้วย ง่าย

เขาพกแบบกำลงกำไรไปต่างแดน
เวลานอนจะได้แบบเออหลับสบงสบายอย่างนี้คุณผู้ชม

เปลี่ยนโหมดมาที่ตลกรุ่นใหญ่นะยันยโย่งเชิญยิ้ม

ศิลปินลูกทุ่งเลยอุ้ยแกไปบ่อยไปประจำ
ของติดตัวที่ต้องพกไปตลอดเวลาไปต่างประเทศ
ดูจะเข้าทางนโย่งแบบพอเหมาะพอเจาะเลยนะจ๊ะ
เพราะว่าของนาย่งพกไปก็คือน้ำพริกตาย่งไง
ไปถึงโรงงโรงงานเข้ามาแล้วเออนะคะ
คุณผู้ชมยังไงดีล่ะของดีของอร่อย
ก็เนียนขายของตัวเองไปเลยสิจ๊ะ

ก็เอาเอาเอาน้ำพริกไป

แล้วก็เอาพริกขี้หนูไปอะไรไปอย่างนี้
เรื่องเรื่องกินนายกจะส่วนใหญ่ก็เรื่องกิน
แล้วก็พกตังค์ไปนิดหน่อย
สาเหตุที่พกนิดหน่อยก็มันมีเหตุผล

เอาอีกแล้วนะ ตลอดเลย